สบายดีหรือเปล่าของเรานะคะ อยู่กับพี่สุกัญญามิเกลนะคะสวัสดี เป็นทางการอีกค รั้งหนึ่งค่ะ ประหม่ามากเลยนะคะ เพราะว่าติดตามผลงานและชื่นชอบมาตลอดเราค่ะสวัสดีค่ะ ครับ
เกอร์สาวสุดฮอต เดี๋ยวเราห่างกันประมาณกี่ปีสิบถึงไหม เฉียดเฉียดเฉียดเฉียด สี่กันยานี้ เฉียดเฉียดกัน เพราะปีนี้พี่สุกัญญาอายุเท่าไหร่คะ

หกแล้ว จ้ะ สิบ หก พี่มิเกล เข้าเข้าวงการตั้งแต่อายุยังน้อยเลยไหม คะ
แล้วหันเหมาเป็นนักร้องได้ไงคะพี่ อ่า
พี่เป็นนางแบบอยู่ประมาณถึง สิบแปด ถ่ายถ่ายปฏิทินเป็นเป็นงานแฟชั่นสุดท้าย
คิดว่าจะหันหลังให้กับวงการบันเทิง ก็เลยไปเล่นดนตรีในผับ ค่ะ
แล้วก็มีคนที่เขาไปตามหาคนที่จะมาเป็นศิลปินอะไรอย่างนี้
เขาไปเจอพี่ร้องเพลงอยู่แนวร็อกเขาก็เลยมาคุยด้วย
เขาบอกว่าในตลาดไทยยังไม่มีเสียงควายขนาดนี้

ก็บอกน่าลองดูนะไม่ได้เสียอะไรอยู่แล้วนี่
ถึงไม่ได้ก็คือคือไม่ได้ คนไม่ชอบไม่เป็นไร

รักจนหมดลมหายใจ ได้เพียงเท่านั้น แต่ถ้า เธอ คิดถึงพี่จอบแน่ได้ยังไง
เขามานั่งดูโชว์ โชว์สี่ชั่วโมงเขานั่งมองหน้าเราสี่ชั่วโมงอะ
บ้าเปล่าอย่างนั้นก็เป็นปีเลยหายไป
แล้วจนกระทั่งเขาไปมีแฟน แล้วเขาก็เปลี่ยนเฟซใหม่
เขาก็เลยทักมา เราก็เลยได้ add เฟซกันใหม่ไม่ ค่ะ
เป็นความช่วงความเครียดที่ได้คนคนนี้คอยพยุง
จนวันหนึ่งก็ลูกมีปัญหาทางจิตพอสมควร
เพราะว่าจากเหตุการณ์ที่เราจะถูก แจ้งความ
แล้วก็ลูกก็รับรู้ตอนที่ตำรวจโทรมาพอดี
ลูกแย่มากกว่านั้นจอมเขาบอกว่าเขาเข้าไปกอดลูก
บอก ไม่ต้องกังวลนะถ้าเมีย
ถ้ามามีไม่ต้องไปเข้าคุกเดี๋ยวน้าจอมไปแทน
เพราะมันมีเหตุการณ์หลายครั้งที่เขายอมเสียสละ

ชีวิตที่ยาวนานมากของพี่เบลเนี่ยค่ะมี
ติประจำใจไหมคะที่ทำให้เราแบบอยู่ได้ถึงทุกวันนี้ค่ะ
ส่วนตัวจะคิดอยู่เสมอเนาะ
ว่าตัวเราเนี่ยเราเกิดมาคนเดียวนะ
แล้วก็เวลาที่เราทำอะไรแล้วเราไปพึ่งพาคนอื่นหายใจ

เพราะฉะนั้นทำอะไรก็ได้ที่พึ่งพาตนเองให้ได้มากที่สุด
แฟนเดินมาทักพี่มิเกลว่าสบายดีหรือเปล่าล่ะคะ

เวลา

สบายดีหรือเปล่า